พาคุณผู้ชมไปดูต้นกำเนิดของลองกอง
เขาบอกว่าเป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะ

แวะดูกองลองกอง

เยอะมากเลยกองเป็นคูณเป็นแบบโอ้โหเยอะเลยนะคะ
และนี่นะคะก็คือทางชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในตำบลเฉลิม

เขาจัดงานของดีตำบลเฉลิม
บริเวณหน้าลานสนามฟุตบอลนะคะ

ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดลองกองเนาะ
เขาบอกว่ามันมีในพื้นที่มากเป็นตัน
แล้วก็เป็นของดีขึ้นชื่อในพื้นที่เนี่ย
จัดจำหน่ายให้ชาวบ้านที่มาร่วมงาน
ชิมกันแบบฟรีนะคุณ

ป้าเขาเอาถุงมาอุ๊ยน่ากินมาก

คุณเอาถุงใส่กลับบ้านห่อไปฝากคนที่บ้านได้อีก

ใช่ค่ะไฮไลท์ก็คืออะไรรู้ไหม
ชาวบ้านเนี่ยพากันไปดูต้นลองกองสายพันธุ์ซีโปตันหยงมัด
ซีโปตันหยงใช่อันนี้คือชื่อสายพันธุ์นะมีอยู่สองต้นในตำนาน
เพราะว่าที่เขาบอกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไงตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาเมาะแต่หมู่บ้านซีโป
ซึ่งลองกองสองต้นนี้ค่ะนี่เขาบอกว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีอายุกว่าสองร้อยห้าสิบปี
และมีการการันตีว่ามีอายุยืนยาวที่สุดในโลกแล้วสำหรับลองกองนะ
กองอันนี้ตามตำนานเล่าขานนะมันเหมือนเป็นผลไม้ป่า
ถูกมันเป็นผลไม้ป่าใช่นะคะชาวบ้านในอดีตแล้วก็ปัจจุบันอะ
คือเขามีการแบบยังคงได้กินผลของต้นตรงกองต้นนี้อยู่นะคุณ
แล้วบางคนก็เอาไปปลูกขยายพันธุ์ต่อเป็นทอดที่เขาเรียกว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่แท้จริง
ตัวแม่ตัวมัมตัวคลอดบุตรตัวมันดาตัวอะไรก็ตาม
อยู่นี่แล้วอยู่ที่แห่งนี้แล้ว
เจ้าของลองกองสองต้นนี้คือคุณตาดอเลาะโบซาอิอายุแปดสิบสองปี
ทางคณะสำรวจนะคะเขาทำการปีนเลยเห็นไหมปีนขึ้นต้นลองกองเพื่อเก็บลองกองมาชิม
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หวานเจี๊ยบ อร่อย
ไปหวานเจี๊ยบซะแล้ว มันหวานมันต้องหวาน หวานเจี๊ยบ ลองกองมันต้องหวานเจี๊ยบ
ซึ่งรองกองของคุณตาเนี่ยจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ไม่แพงนะเนี่ยใช่แล้วดูสิมดเต็มเลย มันหวาน
มันเป็นผลไม้หวาน กับลองกองต้องมีมดมาเกาะมาไต่นะ เออมันหวานนะเนาะ